ดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าหน่อยนะฮะ
วันนี้มีข่าวเศร้าแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เพราะว่าไทยเรามีคุณหมอที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเป็นคนแรก ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเขามีอาการไม่สบายเป็นไข้
ก็ไปตรวจกับคุณหมอที่คลินิกนี่ฮะท่านนี้ฮะคุณหมอปัญญาในแพทย์ปัญญาหารพนิษพันธ์
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นโควิด ทีนี้พอมีผู้ป่วยมีอาการไปตรวจ ใช่ค่ะ
คุณหมอก็เลยติดโควิดไปด้วยล่าสุดคุณหมอเสียชีวิตนะครับ
ทุกผู้ชมครับนายแพทย์ปัญญาหารพนิษพันธ์อดีตแพทย์อรุยกรรมโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ หรือว่าเองเต็กตึง
เป็นที่รู้จักในอำเภอเมืองนะฮะเพราะว่าท่านเปิดคลินิกปัญญาการแพทย์
อยู่ที่หัวมุมถนนศรีราชวงศ์ที่ตะมนตลาดนะครับ
คือคลินิกของคุณหมอปัญญาเนี่ย ถ้าเป็นพระเป็นเนรเป็นชี
ท่านไม่เก็บค่ารักษานะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าคุณพ่อเสียแล้วครับเมื่อช่วงหนึ่งนาฬิกาสิบเก้านาทีของวันนี้
ก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บอกว่า รู้สึกมหัศจรรย์ที่ได้อยู่ใกล้กับคุณพ่อ
ทุกคนรักและเคารพคุณพ่อ คุณพ่อเป็นคนที่น่าทึ่ง
เป็นฮีโร่ของลูกชายนะฮะแล้วก็โชคดีมากนะครับ
ที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อนะครับก็มีผู้มาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ค่ะ
มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพและมีพิธีชาปนกิจศพทันทีในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่วัดกลางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสรคาม
ท่านผู้ราชการจังหวัดมหาสรคาม

ก็มาแสดงความอาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกชายคนโตของคุณหมอปัญญานะครับ
บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นแพทย์ธรรมดาคนหนึ่ง
ที่มีความรักในการรักษาคนไข้นะครับตลอดสามสิบปีที่ผ่านมา
ไม่เก็บค่ารักษาสำหรับพระเนรหรือว่าชีเลย ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับภรรยาบอกว่า
ขณะที่ป่วยจากโควิดสิบเก้าเนี่ยคุณหมอปัญญายังเป็นห่วงนะฮะ
ว่าเออแล้วที่คลินิกจะเป็นยังไงไม่รู้
จะมีคนไข้ที่มาที่คลินิกเนี่ยติดอีกหรือเปล่าเนี่ย

แต่ก็โชคดีว่าเท่าที่ผ่านมายังไม่มีใครที่ติดเชื้อต่อจากคุณหมอปัญญานะคะ
แล้วก็ทุกคนใน ครอบครัวก็มีสุขภาพดี ตรวจสามครั้งก็ยังเป็นผลเป็นลบอยู่นะคะ
ก็ทำให้คุณหมอปัญญาสบายใจไปช่วงหนึ่ง

แล้วก็มีพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายแพทย์ปัญญาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมามีผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามคน
เป็นผู้ติดเชื้อคนที่สิบเอ็ดมีอาการไข้นะฮะที่มาสิบเก้ามกราคมเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อรายที่เก้าของมหาสรคามเนี่ยมาตรวจด้วยอาการไอไม่มีไข้
มกราคม มีผู้ติดเชื้อนะครับมาตรวจด้วยอาการไข้สูงนะครับ
คุณหมอก็แนะนำให้ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
มกราคมช่วงเย็นถึงทราบว่า
ผู้ติดเชื้อที่มาตรวจเนี่ยที่มารักษากับคุณหมอที่คลินิก

ก็เลยปิดคลินิกกลับบ้านไปกักตัวแยกห้องนอน
แล้วไปตรวจหาเชื้อ ยี่สิบเก้า มกราคม
เป็นการตรวจครั้งที่หนึ่งยังไม่เจอเชื้อ
ก็ออกมากักตัวที่บ้านต่อนะฮะ
มกราคมคุณหมอปัญญามีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ

กุมภาพันธ์ ห้าโมงเย็นกว่า
ไปตรวจหาเชื้อครั้งที่สองเพราะมีไข้นะครับ
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสรคาม
ผลตรวจยืนยันออกมาสี่ทุ่มในวันนั้นหนึ่งกุมภาพันธ์
ว่าคุณหมอขณะนั้นเนี่ยติดเชื้อ โควิด สิบเก้า
ยืนยันพบเชื้อนะครับแต่อาการก็ยังดีอยู่
ก็ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

จนกระทั่งท่านก็มาเสียชีวิตลงเมื่อช่วงตีหนึ่งครึ่งของคืนที่ผ่านมา
เข้าสู่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ยังไม่อยู่ในตัวเลขการแถลงของสบควันนี้นะครับ
ซึ่งสบควันนี้ที่แถลงผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิด สิบเก้า ในไทยเนี่ย
วันนี้พบเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบรายนะครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ
มาจากต่างประเทศแปดนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในไทยทั้งหมด สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายนะฮะ
มีผู้ที่เสียชีวิตสะสมรวมขณะนี้ แปดสิบสอง รายนะครับ
นี่คือโควิดสิบเก้าในไทยในช่วงเวลานี้นะฮะ ค่ะ